คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เด็กติดอยู่ในรถแล้วรถล็อกอีกแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่หลังตลาดกิมหยงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
คือแม่เนี่ยขับรถไปลูกสาวอายุแค่ขวบเดียวอยู่เบาะหลัง
แล้วแม่เนี่ยจอดรถดับเครื่องแต่ว่าทิ้งกุญแจรถแบบรีโมทเอาไว้ในรถ
ลงจากรถแล้วปิดประตูรถล็อกอัตโนมัติ ลูกสาว ขวบเดียว ติดอยู่ในรถ
นี่ ทีนี้ค่ะ ใช่แล้วพลเมืองดีเขาพยายามจะช่วยคุณภาคภูมิ เปิดไม่ได้อยู่แล้ว
ก็มีคนที่เขาเป็นภรรยากับคนทำกุญแจรถอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็พยายามเอาลวดไปดึงแบบเหมือนจะเปิดล็อก
เปิดไม่ได้พลเมืองดีพยายามจะเอามีดเอาอะไรไปงัดจะเปิดประตูช่วยเด็ก
ก็เปิดไม่ได้คนบอกว่าทุบเลยทุบกระจกเลยแต่แม่เด็กไม่ยอมให้ทุบกระจกรถ
เขากลัวเด็กหายใจไม่ออก เขาจะทุบอืม ใช่คนเป็นห่วงไง ก็ทุบเลยทุบเลยจะได้เอาเด็กออกมาได้
แต่สุดท้ายเนี่ยแม่เด็กใช้วิธีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขามีแบบรีโมททางไกลผ่านสมาร์ทโฟน
ทำดีแต่สิ่งที่ได้รับคือเกือบสวย เนี่ยค่ะ อืม
ภาพที่เห็นคือเป็นจังหวะที่พลเมืองดี
หัดใหญ่กู้ภัยพยายามจะช่วยนะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบเดียวติดอยู่ในรถ
รถจอดอยู่หลังตลาดกิมหยงเขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แม่เด็กขับรถไปจอดดับเครื่องวางกุญแจแบบรีโมทไว้ในรถ
ปิดประตูรถมันล็อกทันทีเลยอัตโนมัติทั้งสี่บาน
แล้วลูกก็ติดอยู่ด้านในมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาเป็นภรรยาช่างกุญแจ
เขาก็คิดว่าเออเขาก็พอมีประสบการณ์นะเขาอยากจะช่วยเรื่องของการปลดล็อกประตูนะคะ
ก็เลยใช้ลวดสอดเข้าไปทางช่องกระจกเพื่อเปิดประตูรถ
แต่ปลดล็อกกุญแจไม่ได้ คือถ้าเอาลวดอะไรพวกนี้สอดเข้าไปเนี่ยแล้วไปเกี่ยว
เกี่ยวไปเกี่ยวมามันอาจจะไปโดนตัวล็อกแล้วก็เปิดออกมาได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าได้จังหวะแบบดีแล้วก็ปลายลวดคืองอหน่อยนึกออกไหม
อดลงไปแล้วก็ดึงกลึ๊กอย่างนี้ล็อกมันอาจจะเปิดได้
แล้วก็มีพลเมืองดีบางท่านนะคะก็ใช้มีดช่วยงัดรถ
ก็จะช่วยปลดล็อกประตูนี่แหละแต่ก็ไม่สำเร็จ
คนก็มุงดูกันเยอะคือมุงดูเพราะเป็นห่วงเด็ก
มันร้อนด้วยสงสารเด็กด้วยคนก็เอาผ้ามาบังแดดบังอะไรนะคะ
แล้วก็คนก็พยายามบอกแม่เด็กว่าทุบกระจกเลยทุบกระจกรถเลย
จะได้ช่วยเด็กออกมากลัวเด็กจะหายใจไม่ออก
ไม่มีอากาศหายใจแม่เด็กก็ไม่ยอม
ได้ยินเสียงชาวบ้านเขาตะโกนบอกว่าไม่เป็นไรทุบเถอะ
เดี๋ยวช่วยออกค่าเสียหายให้ก็ได้
นี่ไงพลเมืองดีก็พยายามคือเป็นห่วงเด็กนะ
ก็ไม่รู้เด็กติดอยู่นานนานอายุยังน้อยอากาศร้อนด้วย ครับ
ทีนี้ค่ะแม่เด็กเขาประสานไปที่บริษัทรถยนต์นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ได้ปลดล็อกรีโมทแบบทางไกล
คือมันเป็นระบบการสั่งงานปลดล็อกรถแบบทางไกล
รถรุ่นใหม่ใหม่เขาจะมีคือทำผ่านสมาร์ทโฟนได้ ครับ

คือระหว่างที่ชาวบ้านกำลังหาทางแบบนู้นแบบนี้
แม่เด็กติดต่อศูนย์รถให้มาทำแบบนี้
แต่ก็ใช้เวลาอยู่กว่าครึ่งชั่วโมงนะ
ก็สักพักหนึ่งเลยที่เด็กต้องติดอยู่ในรถนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก็คือ
ตัวแม่เด็กที่เป็นเจ้าของรถน่ะนะคะ
เขาไม่พอใจที่ประตูรถมีรอยขูดขีด
ก็เลยจะเรียกร้องให้คนที่ไปพยายามช่วยปลดล็อกเพื่อช่วยลูก

แต่พลเมืองดีที่เขาไปช่วยนะคะเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะ
เขาบอกแม่เด็กเลยว่าถ้าอยากจะให้ชดใช้ค่าเสียหายก็ติดต่อมา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามพลเมืองดีผู้หญิงคนนี้ที่พยายามช่วยเปิดประตูรถ
แล้วถูกแม่เด็กจะเอาเรื่องว่ารถเป็นรอยเนี่ยนะ ครับ
เขาก็บอกว่าแม่เด็กโทรไปหาจริง

แต่ว่าเหมือนกับเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเป็นเบอร์ของสามี
แล้วสามีก็รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถ เป็นช่างทำกุญแจอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็บอกกับผู้หญิงคนนี้คุณแม่เด็กเนี่ยนะคะที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยนะ
ว่าจะเอาอะไรอีกก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้ว
ถ้าต้องการจะให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ก็ให้สามีที่มีเพื่อนทำกุญแจเหมือนกันโทรมาคุยแล้วกัน

ก็ไม่ได้เอาอะไรแล้วไม่ได้เอาอะไรแล้วเขาก็เออก็พูดแบบนั้นแหละเดี๋ยวให้แฟนเขาคุยแล้วกัน ให้แฟนเขาโทรมาคุยแฟนเขาก็อยู่กรุงเทพอะนะคะเป็นช่างกุญแจเหมือนกันแต่แฟนเขาก็ไม่ได้โทรมาก็เหมือนตามภาพที่พี่ช่วยเปิดมันก็ไม่ออก
พลเมืองดีก็ช่วยกันดึงประตูที่ตอนที่พี่เปิดมันก็ไม่ได้

ว่าใครยิงสัญญาณอะไรที่เขาพูดไหมหรือว่า
นั่นแหละพี่ก็เดาไม่ถูกแต่เสร็จคราวนี้พอเปิดรถเสร็จ
อุ้มลูกออกมาได้เสร็จ พี่ก็จะเอาเครื่องมือออก
พี่รถหนูเป็นรอยนั่นนั่นอะไรรถหนูเป็นรอย
เนี่ยแล้วใครจะรับผิดชอบแล้วแล้วแล้ว

เป็นรอยตรงไหนมั่งอะครับ
มันก็เครื่องมือพี่ลอดกระจกเข้าไปมันก็ขีดขวนคุณน้องนิดเดียว
เนี่ยค่ะพลเมืองดีท่านนี้ก็เลยบอกว่าไม่คิดเลยนะคะ
ว่าการทำดีแต่สิ่งที่ได้รับก็คือเกือบซวย
ซึ่งสามีของพลเมืองดีผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นเพื่อนกับสามีของผู้หญิงที่เป็นแม่เด็กที่เป็นเจ้าของรถ
เขาเป็นเพื่อนกันเป็นช่างทำกุญแจเหมือนกัน

สุดท้ายก็เลยอะจบเรื่องไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
คือในมุมของแม่เด็กเนี่ยอาจจะมองว่าวิธีการของเขาคือ
โทรหาช่างประจำศูนย์รถค่ะ

เขาคงจะมีระบบอัจฉริยะของรถอะไรพวกเนี้ย แต่ในมุมของชาวบ้านเนี่ยคงจะมองว่าไม่รู้ว่าช่างจะมาเมื่อไหร่ ถูกต้อง เออ ค่ะ ใช่ไม่รู้จะเปิดล็อกได้เมื่อไหร่ชีวิตคนสำคัญ กว่าเด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบเดียว
อยู่ในรถ มาแล้วจะเปิดได้ไหมอย่างเงี้ยก็เลยพยายามช่วยกัน แต่พออันเนี้ยทีเนี้ยพอเปิดได้แล้วเด็กก็ปลอดภัยเนี่ย ใช่
มันก็เลยเป็นสิ่งที่แม่ของเด็กเขาอาจจะมองว่าเนี่ยเห็นไหม
ฉันบอกแล้วว่าต้องเป็นวิธีนี้แล้วเนี่ยรถเป็นรอยจะเอายังไง
อาจจะไม่มีประกงประกันชั้นหนึ่งหรือว่าไม่อยากจะเสียค่าเคลมประกันหรืออะไรยังไง
แต่ก็อุ๊ยจะปล่อยเด็กผู้หญิงขวบเดียวติดอยู่ในรถเป็นครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่ทำอะไรเลย
รอรอบริษัทรถมาปลดล็อกให้อย่างเงี้ยคนอื่นคนภายนอกเขาก็เป็นห่วงอะ
เพราะปัญหาเนี้ยเด็กปลอดภัยไงแต่อีกมุมนึงนะถ้าเด็กเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
คนที่คิดแบบนั้นอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้นะ